ที่นครศรีธรรมราชกรณียิงกันหน้าร้านขายของชำ
ตอนนี้มือยิงที่เป็นลูกชายของเจ้าของร้านขายของ

หลังก่อเหตุไปยิงเพื่อนบ้านจนเสียชีวิตค่ะที่
อ้างว่าสาเหตุที่ทำไปเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันตัว
เพราะว่าอีกฝ่ายถือมีดพระจะเข้ามาทำร้าย
ตามกล้องวงจรปิดที่เห็นนี้เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำ

ในตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
จากภาพจะเห็นได้เลยนะคะว่า
นายสุดรักหนูแดงอายุสามสิบห้าปี
เขายืนคุยกับนายธรรมเทพรอดคงอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของเป็นลูกชายของนายพิชัยรอดคงเจ้าของร้านอยู่ริมถนน
แล้วก็ถือมีดพระเดินปรีเข้าไปภายในร้านขายของชำ

ก่อนจะถูกอีกฝ่ายกระหน่ำยิงจนล้มลง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้
นางสาวสุกัญญารอดคงพี่สาวของมือยิงนะคะอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
บอกว่าที่บ้านนอกจากจะเป็นร้านขายของชำแล้ว
ก็ยังเป็นลานรับซื้อเศษยางแล้วก็น้ำยางพาราด้วย
ขณะที่เธอและน้องชายคนก่อเหตุกำลังรับซื้อยางพาราอยู่

ผู้เสียชีวิตก็เดินเข้ามาพร้อมกับมีด
ที่จะมาพูดคุยมาด่าทอคนในบ้าน
ว่าทำไมถึงไม่ไปย้ายปั๊มน้ำสักที
เพราะว่าท่อน้ำเนี่ยดันไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขา
คือสองบ้านนี้เขาระหองระแหงกันมานานแล้วค่ะ

จนมาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นล่าสุดเนี่ย

คือถ้าจะซื้อยางพาราเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะไปย้ายให้เดี๋ยวเขาขายของก่อน
แต่ทางผู้ตายก็ไม่ยอมพร้อมพยายามวิ่งเข้ามาในบ้าน
ทางน้องชายก็บอกกลับไปว่าอย่าเข้ามานะผมมีปืน
ถ้าเข้ามาผมยิงนะแต่ผู้ตายไม่ยอมฟัง
แล้วก็ปรีเข้ามาพร้อมกับมีดพระเพื่อ จะเข้ามาฟันผู้ก่อเหตุ
แต่ทางผู้ก่อเหตุยิงสวนออกไปก่อนสองนัดแต่ไม่โดน
ผู้ตายเองก็ยังวิ่งเข้ามาในบ้านอีกทำให้ผู้ก่อเหตุต้องยิงออกไปอีกสองนัด
วันนี้นายพิชัยรอดคงนะคะเจ้าของร้านชำพ่อคนก่อเหตุ
ก็นำตัวลูกชายไปมอบตัวกับตำรวจสภบางขัน
นายธรรมเทพให้การว่าที่ก่อเหตุไปเพราะว่าป้องกันตัวเพราะถูกผู้ตายบุกมาถึงร้าน
แล้วก็ยังใช้มีดพระมาไล่ทำร้ายก่อนซึ่งทางพนักงานสอบสวนคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุผู้ต้องหาอ้างว่าโยนทิ้งระหว่างทางแต่ไม่ทราบว่าจุดใดค่ะ
โดยตำรวจตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพร้อมคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
ขณะที่ศพนายสุดรักยังคงชันสูตรเพิ่มเติมที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
นอกจากนี้เมื่อห้าปีก่อนนะคะพบว่านายสุดรักผู้ตายเคยใช้มีดพระ
ฟันพี่ชายเสียชีวิตมาแล้วมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยนะคะ